ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการเมื่อวานนี้ค่ะรถกระบะแต่งซิ่ง
แต่งซิ่งไม่พอเอามาซิ่งกันบนท้องถนนจริงกันอีกเนี่ยนะคะ
แล้วช่วงที่ขับเนี่ยคำว่าซิ่งมันก็ต้องใช้ความเร็ว
และช่วงที่ใช้ความเร็วเกิดเสียหลักค่ะ
รถคันหนึ่งเสียหลักฉลับขึ้นฟุตบาทเลย
ไปชนกับคนที่เขายืนรออยู่ข้างถนนและชนรถจักรยานยนต์อีกหลายคัน
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
ขณะนี้นะครับมีอุบัติเหตุนะครับช่วงบริเวณ ถนนศรีนครินทร์นะครับ

ช่วงบริเวณสามแยกก่อนถึงสามแยกการไฟฟ้า

ก่อนถึงสามแยกการไฟฟ้าเล็กน้อย คลิปแรกเป็นคลิปที่เขาแข่งกัน
ถ้าเห็นว่ามาแล้วคันแรกมาแล้วคันที่สองตามมาซิ่งแข่งกัน ไม่ใช่สนามนะคะ
นี่เป็นถนนที่มีคนร่วมใช้รถใช้ถนนกับคุณด้วยและสรุปสุดท้ายคุณก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
เพราะว่าคุณเสียหลักไงขึ้นฟุตบาทไปชนคนที่เขายืนรออยู่ข้างถนนแล้วก็รถจักรยานยนต์จอดอยู่ตรงนั้นระเนระนาดไปหมดเลย
จุดที่เกิดเหตุเป็นแยกการไฟฟ้าสมุทรปราการค่ะ
รถกระบะที่เสียหลักฉลับขึ้นฟุตบาทเนี่ย
วาดเอารถมอเตอร์ไซค์สองคันที่จอดอยู่ป้ายรถเมย์
แล้วก็ชนคนไปห้าคน

บอกกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง

คนค่ะชื่อว่านางสาวรสนาจันทวงอายุสามสิบสามปี
และมีผู้บาดเจ็บอีกเจ็ดคน
ในจำนวนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมีเด็กด้วยอายุ สามถึงสี่ ขวบเองเนี่ยนะคะ
ส่วนคนขับรถกระบะชื่อว่านายทรงยศเจริญวัฒนโภคา
อายุสิบเก้าปีเท่านั้นเองค่ะ
ทีมข่าวไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
ชื่อว่าคุณคมสรรเกรดแก้วมีอาชีพรับส่งอาหาร
หลังจากนั้นค่ะได้ยินเสียงรถก่อนรถมันมาด้วยความเร็ว
หันไปอีกทีเจอรถกระบะเสียหลัก
พุ่งเข้ามาชนรถมอเตอร์ไซค์สองคันและพุ่งมาทางตัวเองด้วย
ตอนนั้นเขาทิ้งทุกอย่างเลยนะคะทิ้งมอเตอร์ไซค์วิ่งหนีเลย
และภาพที่เขาเห็นก็คือเห็นร่างคนที่ถูกชนกระจัดกระจาย
ลอยขึ้นฟ้าแล้วก็กระเด็นไปไกลประมาณสามสิบเมตร

ถ้าผมไม่มีตรงนี้ผมก็ต้องตามผู้หญิงเข้าไป
เพราะว่าผมวิ่งไม่กี่ก้าวเองประมาณสามสี่ก้าวเองศพศพมาถึงตรงผมแล้วพี่
จากตรงนู้นนะพี่เร็วไม่แรงอยู่ครับ
สามสิบเมตรนะกระเด็นแป๊บเดียว ไกลอยู่เหมือนกันพี่
ผมก็หันไปโอ้โหเละเลย

เสร็จผมก็วิ่งไปบอกพี่เขาว่าพี่ทำใจนะแฟนพี่เสียแล้ว

ทั้งความประมาททั้งความคึกขนองแท้เลยเนี่ยนะคะ
ทำให้คนอื่นต้องสูญเสียเกิดความสูญเสียเกิดขึ้น
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตค่ะญาตินำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดราชโพทอง
ในตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรประการนะคะ
บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าครอบครัวก็บอกทำใจไม่ได้
เพราะว่าเป็นการจักรไปแบบกระทันหันเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสพเมืองสมุทรประการแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและได้รับบาดเจ็บ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เพิ่มเติม

ส่วนจะให้ประกันตัวหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพนักงานสอบสวนค่ะ